ส่วนหนึ่งรายการครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับประเดิมปี สองพัน
ก็คือแบตมินตันปรินเซสสิริวัณวรีไทยแลนดแมสเตอร์
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ก็มีการตรวจสอบนะครับ
ความพร้อมก่อนการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย

ไปตรวจสนามนะครับแล้วก็ความพร้อมต่างก่อนการแข่งขัน
ที่อาคารกีฬานิมิบุตรนะครับสนามกีฬาแห่งชาติ
ช่วยในการตัดสินนะครับ
ซึ่งปัญหาเรื่องของลูกออกหรือว่าลูกลง

ลงเส้นพอดีนะหรือว่าลูกออกเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว

ทีมชาติไทยเป็นชาวอินโดนีเซีย
ที่จ้างมาเมื่อปีก่อนก็พูดถึงรายการนี้ว่า
จะเป็นบทพิสูจน์มาตรฐานของนักตบลูกขนไก่ไทย
ก่อนที่จะลงแข่งสองรายการสำคัญ
มือวางอันดับหนึ่งในประเภทหญิงเดี่ยวรายการนี้

ความพร้อมตอนนี้ก็ถือว่า เกือบจะเต็มร้อยนะคะ
ขาดอยู่แค่การศึกษาดูเกมของคู่ต่อสู้
แล้วก็ สภาพจิตใจที่จะต้องพูดคุยกับนักจิตวิทยานะคะ
แล้วก็การพักผ่อนนะคะให้เพียงพอก่อนที่จะลงแข่งขัน
เพราะว่าช่วงนี้ก็เก็บตัวซ้อมหนัก
เพราะว่ามีรายการแข่งอีกทั้งปีที่ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ
ก็ยังมีทางชางเบงซุนกับทางโกหลิวหญิง
เมื่อปีสองพันสิบหกลงแข่งในประเภทคู่ผสม

แข่งขันไปจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมครับ
ตามผลการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ